เขาบอกว่าที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
ใครไปขอพรก็ได้สมปรารถนากันมากมาย
แต่ว่าวิธีการขอพรเนี่ย

เดี๋ยวพาไปดูถึงจะได้สมปรัฐนากัน
ไปกันที่หมู่บ้านหนองลม

มีครับโอ้แม่ดอกคำตาย

สู่สวรรค์

มาดูกันชาวบ้านที่นี่เขาเล่าขานกันว่า
มีสารเจ้าพ่อคำปวนตั้งอยู่ภายใน

ดงหอบ้านหนองลมมีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
เมื่อชาวบ้านทั้งในและนอกหมู่บ้านมีปัญหา
ก็จะขอให้เจ้าพ่อช่วย
และก็มักจะประสบผลสำเร็จเป็นแบบทุกรายเลย

แล้วก็ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้านไปทั่วระแวกเลยนะคะ
นางทัศนีเล็กดาราชาวบ้านตำบลหนองหล่มเล่าให้เราฟังบอกว่า

เป็นที่เคารพนับถือสักการะบูชาของชาวบ้านมาก
เจ้าพ่อคำปวนเป็นทหารเอก
ผู้ปกครองหัวเมืองเล็กหนองลมเมืองหน้าด่าน
และเป็นทหารเอกพญาลิ้นการ
เป็นผู้มีปรีชาสามารถในตำรับพิชัยสงคราม

อดีตที่ผ่านมาไม่มีลายลักษณอักษรพิสูจน์เอาไว้

เพียงแต่ว่าเป็นการเล่าขานสืบทอดต่อมาเป็นเวลานาน

เป็นคำที่เขาเล่ากันต่อมาของชาวบ้าน
เรื่องเล่ามานะคะหากชาวบ้านหรือใครๆที่ต้องการให้ลูกหลานรับราชการเป็นทหารตำรวจหรือการ
สอบแข่งขันการเข้าทำงาน
ช่วยให้ย้ายงานเลื่อนตำแหน่งอยากมีชีวิตดีขึ้น
ส่วนใหญ่ก็จะเดินทางมาขอพรมาบนบานสารกล่าวไว้กับท่าน
โดยจะต้องเขียนชื่อคำขอนะ

ชื่อสกุลอายุที่อยู่
ความต้องการคุณต้องการอะไร
ต้องการให้สอบตำรวจติด

ก็ต้องเขียนชื่อคุณนามสกุลคุณอายุที่อยู่

แล้วก็เอารูปคุณใส่เข้าไปด้วย
พร้อมกับดอกไม้ทูบเทียน

ถูกต้องหรือจะเป็นแก้วน้ำพลาสติกก็ได้
ขวดน้ำพลาสติกก็ได้เหมือนกัน
พอใส่ปุ๊บก็เอามาแขวนเอามาห้อยไว้กับเชือก
ภายในบริเวณหอสารเจ้าพ่อคำปวนแบบนี้คุณผู้ชม
เราก็เลยเห็นว่ามีถุงพลาสติกเนี่ย
ผูกเอาไว้รอบศาลเลย นั่นน่ะสินี่แหละค่ะท่านบอกว่าท่านจะ เพียบเลย เราก็นึกว่าถุงอะไรนะ
เขาบอกว่าท่านจะช่วยเรื่องของตามความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
แล้วก็ที่สำคัญการขอให้เจ้าพ่อคำปวนช่วยเหลือเนี่ย
ก็จะไม่เหมือนกับที่ไหนเพราะว่ามีที่นี่แห่งเดียวเท่านั้นนะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
หลังจากที่บนบานสารกล่าวกับเจ้าพ่อแล้ว
แล้วก็ประเสร็จสำเร็จผลตามที่ต้องการ
ชาวบ้านที่บนบานไว้จะต้องมาแก้บนมาเส้นไหว้
โดยใช้เครื่องแก้บนอย่างเช่นหมูหรือหัวหมู
และก็วัวควายแบบเป็นตัวตัว
ใช่จะต้องนำมาแก้บนโดยการฆ่าสดเส้นไหว้
อันนี้เป็นพิธีของเขาเป็นความเชื่อของเขานะคะ
แล้วก็ในแต่ละปีจะมีพิธีปีประเพณีมีการจัดงานเลี้ยงเจ้าพ่อคำปัว
ในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีด้วย
เพื่อให้ท่านช่วยปกปักรักษาคุ้มครองชาวบ้านให้อยู่ดีมีสุข
เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนั่นเอง

นี่ครับโอ้โหใครที่อยากจะลองไปขอพงขอพรก็ไปกันได้นะ
แต่เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่ามันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ

ขอพรไปแล้วก็มาแก้บนเป็นอาหารสด
เป็นหมูเป็นวัวเป็นควายอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าใครที่ขอพรแล้วก็อย่าลืมนะมาแก้บนด้วย
แล้วก็ขอพรไปแล้วเราเองก็ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะคะ
เพราะสิ่งดีก็จะหนุนนำทำให้เราได้อย่างที่ต้องการนั่นแหละ เอาล่ะ